ถ้าอย่างนั้นพาคุณชนะไปงานนี้ ค่ะไปงานนี้ ดูเหมือนคนวัยทอง

จะได้อารมณ์ดีมีความสุขเพราะว่าเป็นงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาที่อุบลราชธานี
และล่าสุดปีนี้นะก็มีต้นเทียนที่มาร่วมประกวดเนี่ยหลายขบวนหลายต้น
เลยคุณผู้ชมสวยงามอลังการจริงใครไม่ได้ไปมีภาพมาให้ชมค่ะ
ไปกันเลยค่ะคุณผู้ชมที่บริเวณหน้าเทศบาลนครอุบลราชธานี
บริเวณตรงนี้เนี่ยนะคะเป็นถนนอยู่บริเวณหน้าทุ่งศรีเมือง
เขาก็จัดเป็นอัธจันทร์ขึ้นมานะคะให้กับผู้ที่มาร่วมงานได้มาชม
แล้วก็มีการแสดงแบบนี้อลังการงานสร้างจริงนะคะ
เรียกว่าจัดเต็มกว่าสิบชุดการแสดง
มีนางรำมาไล่รำประกอบเพลงแล้วก็เรื่องราวการแสดงแต่ละชุด
ก็มีเอกลักษณ์สวยงามน่าสนใจ
แตกต่างกันไปดูแล้วโอ้โหเพลิดเพลินไม่อยากจะลุกไปไหนเลย
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศงานกันแบบเต็มเลยดีกว่าค่ะ
แบบ ท่วงท่าทีเหมือนนกเลยนะคะ ดูลีลานะครับ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณผู้รัง
ให้ดูเป็นตัวอย่างว่าอลังการขนาดไหน
นางรำที่มารำเนี่ยอู๋เกณฑ์มาเรียกว่าแทบจะหมดจังหวัดเลยมั้ง
นี่มาแล้วขบวนแห่มาแล้ว
แล้วไฮไลท์ที่อยากจะดูกันนั่นก็คือนี่แหละค่ะ

งานนี้เนี่ยโอ้โหมีช่างเทียนจากคุ้มวัดต่างๆนะคะได้แกะสลักต้นเทียนพรรษาแล้วก็เอามาร่วมในประเพณีนี้กันอย่างคับคั่งทีเดียว
เรียกได้ว่าไม่มีที่ไหนจะยิ่งใหญ่เท่านี้อีกแล้ว
และต้นเทียนแต่ละต้นเนี่ยคุณผู้ชมคะจะบอกเล่าเรื่องราวต่างเกี่ยวกับพระพุทธศาสนามีมาให้ชมกันกว่าห้าสิบขบวนห้าสิบต้นเลยทีเดียว
อลังการสมชื่อเป็นเมืองอุบลราชธานีจริงเลยนะคะ
เรียกได้เลยนะคะว่านี่เป็นอีกหนึ่งเทศกาลงานท่องเที่ยวที่เราควรจะไป
ถ้ามีโอกาสน่าจะได้ไปกันอย่างพวกเราชาวตลอดก็มีโอกาสไปมาแล้วในปีหนึ่งนะ
เรียกได้ว่าอลังการจริงแล้วก็เห็นแล้วเนี่ยรู้สึกทราบซึ้งอะ
รู้สึกเห็นถึงศิลปะวัฒนธรรมดีที่เขาสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น
ส่วนใครที่ลุ้นอยู่ว่าเอ๊ะแล้วต้นเทียนเยอะที่เขามาประกวดเนี่ย
ใครนะได้ชนะเลิศที่หนึ่งไปเป็นต้นเทียนแกะสลักขนาดใหญ่นะคะ
อันดับหนึ่งก็คือของวัดผาสุการามอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
อันดับหนึ่งอันดับสองคือจากวัดพระธาตุหนองบัว
อันดับสามจากวัดชัยมงคลแต่ละวัดเขาก็จะมีช่างฝีมือนะคะ
เป็นช่างเทียนโบร่ำโบราณทำกันมาเนี่ยเอามาประกวด
แล้วก็จะมีเด็กรุ่นใหม่สืบทอดแล้วก็ทำแบบนี้ทุกปีด้วย
เอามาให้คุณผู้ชมดูเผื่อใครพลาดไม่ได้ไป
ใช่คือเราก็นำเสนอกันตั้งแต่วิธีการก่อนที่เขาจะมาเป็นขบวนแห่
ก่อนที่จะมาเป็นประเพณีนะคะแต่ละวัดเนี่ย
เขาก็มีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์ว่าเราจะนำเสนอเทียนพรรษาออกมาในรูปแบบไหน

ซึ่งก็จัดได้อย่างยิ่งใหญ่อลังการเป็นประจำแบบนี้ทุกปีและ